เมื่อเช้านี้เกิดเหตุอุกอาจกลางเมืองอายุทยานะฮะ
ศึกโรงน้ำแข็งสองโรงฮะ
โอ้โหก่อเหตุมายิงกันกลางถนนเลย
ใช่ค่ะให้คุณผู้ชมดูคลิปจากวงจรปิด
ที่เห็นเหตุอุกอาจนี้นะครับ

อุกอาจสิดูสิมาดักมาขวางกันแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วพอลงจากรถกันนะก็ต่างคนต่างวิ่งไล่ยิงกัน

ไม่ใช่ถ่ายหนังแต่นี่เรื่องจริงเกิดขึ้นที่
หมู่สามตำบลคลองสวนภูอำเภอพระนครศรีธุยานะฮะ

แล้วก็วิ่งสวนทางมามาดักหน้า

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ
ที่มาขวางทางรถสีแดงคันนั้นนะครับคุณ
เป็นรถส่งน้ำแข็งของโรงน้ำแข็งอโยธยา

อยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
พบชายวัยรุ่นจำนวนสี่คนนั่งอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวตรวจค้นพบอาวุธและควบคุมตัวไว้
ทราบว่าเป็นคนของโรงน้ำแข็งพันล้าน

โรงน้ำแข็งอโยธยากับโรงน้ำแข็งพันล้าน
อยู่ในพื้นที่เดียวกันอายุทยานี่แหละครับ
ต่อมาได้รับแจ้งว่ารถแฮมเมอร์สีแดง
หมายเลขทะเบียนกจพระนครสิทธิยา
ไปจอดอยู่ที่บริเวณหน้าสพนครศรีอยุธยา
สภาพกระจกหน้าถูกยิงเป็นรูพลุน
ยางล้อด้านซ้ายแตก
กันชนหน้าพังเสียหายไฟหน้าพังเสียหาย

ทั้งหมดทั้งมวลต้องดูว่ามันมีเหตุขัดใจอะไรกัน
ถึงมายิงอุกอาจกันกลางเมืองอายุทยาแบบนี้

โอ้โหวงจรปิดจับภาพได้เลยนะฮะ
สันนิษฐานว่าเป็นการเปิดศึก
ระหว่างโรงน้ำแข็งสองโรงนี่แหละนะฮะ
แล้วคือกลางถนนนะกลัวกลัวคนที่สัญจรไปมา